ไปที่พยาวกันต่อเนอะชาวบ้านที่นี่เขาตะลึงเพราะอะไร
ไปเจอพึ่งหลวงจำนวนมากเลยนะคะทำรังอยู่บนองค์พระพุทธรูปพระสิงห์ค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าพึ่งหลวงมาแบบนี้หรือว่าจะมาให้โชค
ยอดฮิตที่ชอบทำรังของพึ่งก็คือบริเวณเคลาใต้คาง
ของพระพุทธรูปแล้วก็ตรงรักแร้
เออแต่เห็นชัดอยู่นะเนี่ย ใช่เห็นชัด เหมือนพระพุทธรูปมีเคราลงมาแบบนี้เลยนะคะ เครา
คุณผู้ชมนี่คือวัดป่าห้วยบงนะอยู่ที่ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
ที่นี่คือพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งหรือว่าหลวงพ่อใหญ่โลกวิทูนะคะ
เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยที่ประดิษฐานอยู่ในวัด
สิ่งหนึ่งที่ทำให้พระพุทธรูปสิงห์หนึ่งของวัดแห่งนี้แตกต่างออกไปก็คือ
นี่แหละฝูงพึ่งหลวงจำนวนมากมาทำรังบนองค์พระ
ไม่ได้มาหนึ่งมาสองมาทำรังถึงสิบรัง
เฮ้ยเป็นสิบรัง เป็นสิบรังแต่ว่าจะกระจายไปตามจุดต่างๆรอบองค์พระ
ไม่ว่าจะเป็นใต้คางบ้างล่ะใต้รักแร้ใต้ข้อศอก
มีหมดเลยคุณ นี่ยังกับมาสร้างเป็นนิคมอุตสาหกรรม
ราวกับว่าเป็นอนาเขตของมันไปแล้ว
นั่นน่ะสิมาจองที่กันเลยค่ะคุณ
ซึ่งก็มีทั้งรังเล็กรังใหญ่ปะปนกันไปเนาะ
แถมพึ่งหลวงเหล่านี้ชาวบ้านเขาว่ากันว่าเป็นพึ่งที่รักสงบ
ไม่เคยทำร้ายใครนะคะ
ชาวบ้านกับสาธุชนเขาก็แบบตะลึงงึงงันกันไปว่าเอ๊ะทำไม
พึ่งถึงชอบมาทำรังที่องค์พระองค์ใหญ่นี้
เขาก็มีความเชื่อกันว่าพึ่งที่ทำรังเนี่ย

หลายคนที่ไปกราบไหว้ก็เลยนิยมขอโชคขอลาบกับองค์พระพุทธรูปไปด้วยเลย

มีมารยาทแบบนี้กับคนอื่นบ้าง

คุณพูดอย่างนี้ผมเป็นคนไม่มีมารยาทเลยนะ
อ้าว อาจจะเห็นไหม

พยาวคู่ซีพยาวมาอีกแล้ว